อีกหนึ่งเหตุการณ์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนักมายากลชาวจีน
หรือว่าจะเรียกว่าเป็นหญิงสาวที่ท้องไม่มีลูกดี

ขโมยใช่ไหม ถูกต้องเธอเดาได้ถูกต้องมากๆนะคะ
มีถึง สาม เหตุการณ์ต้องบอกว่าเป็น skill ขั้นเทพจริง ๆ ของในซูเปอร์มาร์เก็ต
สามารถอยู่ในกระเป๋า สี่ มิติในตัวเธอได้ไปติดตามกันเลยค่ะ

สังเกตดูแต่ละชิ้นค่ะคุณผู้ชม
น้ำมันพืชใหญ่มากสองขวด
มีขวดแก้วทรงแบนอีกสองขวด

มีผ้าขนหนูอยู่ใน เสื้อชั้นในอีกสอง ผืนค่ะคุณผู้ชม โอ้ตาย ๆๆโอ้
ตอนแรกก็ อึ้งๆหมดหมดแล้วหมดแล้ว คือตอนแรกจะไม่ยอมเอาออกมาให้หมดนะคะ สุดท้ายหมดหรือ ยังเนี่ย เจ้าหน้าที่ถามหมดหรือยัง

ใช่อันนี้หมดแล้วสำหรับหญิงสาวคนแรกนะคะ
ก็เป็นเหตุเกิดในซุปเปอร์มาร์เก็ตเมืองจ้านเจียงมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนค่ะ
ก็ถูกจับ ได้ขณะพยายาม ที่จะลักขโมยของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะโอ้โฮ ครับ
ซ่อนไว้ทั้งที่กระเป๋าสะพายข้างแล้วก็เอว
ดูเผินเนี่ยอุ้ยท้องหรือเปล่าเหมือนหญิงตั้งคัน
ปรากฏออกมาเอาขวดน้ำมันท้องเป็นลูกเป็นน้ำมัน
ท้องไม่มีลูกนะคะเป็นเทรนด์ใหม่
แค่นี้ยังเบาๆเราเริ่มจากดีกรีความ ความ เทพ ความเบาก่อน ใช่ไหม
ของหญิง สาว เหล่านี้ เบาแล้วเนอะนะคะ ดูคลิปต่อไปดีกว่า จีนเหมือนกัน นี่ เบาแล้วเหรอ? นี่ก็เยอะแล้วนะครับ ครับ
หญิงสาวคนหนึ่งค่ะ พยายามขโมยของมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันเลย ว้ายครับ
แต่คุณอาหารกระป๋องแพ็คขนาด สิบสอง กระป๋อง ซ่อนไว้ที่เอว
อันนี้ ชิ้นแรก ใช่ ค่ะ ยังไม่พอเพียงเท่านั้น ค่ะ สังเกตดูดีๆ เหน็บนี่เหน็บเข้าไปใน กางเกงแล้วนะฮะ อืม 还有 全部 一起 全部 拆。你全部拆， 全部拆。
มีขวดน้ำมันขนาดใหญ่หนึ่งขวด ไวน์สองขวด แล้วก็อาหารแห้งอีกจำนวนหนึ่ง

นี่คือเจ้าหน้าที่คงให้แสดงว่าคุณซ่อนยังไง
คืออันนี้จับได้แล้วเป็นเวอร์ชั่นแบบเอาของออกมาเรียบร้อย
มากเลยอะ แล้วตอน แล้วตอนทำนี่คนคนคนอื่นที่เดินอยู่รอบๆเขาจะเห็นไหม ใช่บอกว่าเอากลับเข้าไป
กว่าจะยัดลงไปได้นี่ท่าใหญ่เหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิคุณดู สิ คือเขาสอดเข้าไปอย่างเต็มที่นะคะ เออ นะ ฮะ
บอกว่าอยู่ดีก็ท้องได้อะคุณ ครับ
แล้วก็แบบท้ายคลิปนี่ก็เดี๋ยวจะมีหันข้างให้ดูด้วยนะคะ
บอกว่าโอ้โหเหมือนคนท้องจริงแล้วก็ดูเนียน
เพราะว่าข้างก็ใส่เป็นสูตรทับเอาไว้
เขายัดทุกส่วนจริงนะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกง เอว ครับ คุณขนมัน
ใหญ่มากเลยอะ แล้ว ทำได้ไงอะ เออ เพิ่มไซส์
อันนี้ยัดในเสื้อ มันดูไม่น่าจะเหมือนท้องเลยเพราะมันเหลี่ยมอะ ใช่ค่ะ
แพ็คก็เป็นเหลี่ยม เขาก็เอาผ้าเอาอะไรเสื้อคลุมคลุมอีกทีไง
ก็เลยดูเป็นท้องใหญ่เลย ใช่ค่ะ
ก็เหมือนเป็นเลเยอร์เป็นลายพรางอะนะเป็นการหลอกตา
อันนี้ว่าเด็ดแล้วใช่ไหมคุณ ยังอีกเหรอยังมีอีกเหรอ?
ดิฉันจะขอพาไปทำความรู้จัก ขั้นเทพอีกเหรอ?
ผู้ที่สามารถคลอดลูกออกมาเป็นตะกร้าได้ค่ะ

คุณทั้งหมดนี้แหละอยู่ในเสื้อเขา
พอเอามาลง ตะกร้านี่เกือบเต็มตะกร้าเลยนะคุณ คุณอรัชพรถึงกับอึ้ง
มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เนี่ยคุณดูสิ
คือ บอกแล้วมันเหมือนนักมายากลมะ
หรือว่าเป็นโดเรมอนมะเหมือนเป็นกระเป๋าวิเศษ
อยากเห็นกล้องวงจรปิดจังหวะตอนยัดเข้าไปมากกว่าแล้วตอนนี้

หมดหรือยังฮะ อ้าวโอ้ตาย
หมดแล้วส่วนในกระเป๋าถือของตัวเองกระเป๋าสะพายก็มีอีกนะครับ
ใช่นะคะยัดไปเยอะมากถูกจับได้เหมือนกันนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนนี้น่าจะรักสวยรักงามเป็นครีมแล้วก็ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ
ซ่อนไว้ในตัวแล้วก็กระเป๋าสะพายข้างทั้งหมดเนี่ยนับได้เกือบ สามสิบ ชิ้นนะคะ
หลายคนก็ทำไปได้เนาะแต่บางคนก็เออไม่เนียนเลยขนาดนี้นะคะ
ก็ โอ้โห เป็นสิ่ง ที่ อัศจรรย์เหลือเกินในการที่คนเราจะซุกซ่อนอะไรไว้ในตัวเองได้เยอะขนาดนี้ ยอมใจ อะ ใช้คำ นี้
เอาออกมาเต็มตะก้าเลยเราก็ไม่น่าเชื่อนะเขาไปเก็บอยู่ตรงไหนนะ
นี่ไม่ใช่ความสามารถพิเศษนะคะบอกก่อน
ไม่ต้องคิดพยายามไปทำนะคะว่านี่คือความสามารถพิเศษที่เราจะต้องทำให้ได้มากกว่าเขา

ใช่ไม่ดีนะคะแล้วก็ออกไปก็ติ๊ดดังอยู่แล้ว
คุณเฟื่องเลยเอามาเตือนใจกันฮะผิดกฎหมาย
เตือนใจแล้วก็ตกใจด้วยนะเช้าวันนี้นะคะ